ดูอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่จังหวัดนครราชศรีมานะคะ
เป็นเหตุการณ์รถบรรทุกพ่วงยี่สิบสองล้อค่ะ

แล้วปรากฏว่าเกิดเบรกแตกนะฮะเสียหลักค่ะคุณผู้ชม
หกโค้งรถเนี่ยพลิกคว่ำเทกระจาด
แล้วตรงนั้นเนี่ยรถติดไฟแดงพึบเลยนะคะ
เขาหักหลบไปเนี่ยไปทับรถเบนท์ซึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งเลยอะ
กลายเป็นรถเบ้นคันนี้ที่ซวยไปนะคะ

ไม่แล้วแล้วทับลงบริเวณพื้นที่ของคนขับพอดีเลยนะ
ใช่ รอดไหม

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณสามแยกไฟแดงถนนสามศูนย์สี่ราชสีมาปักธงชัย
ซุ้มประตูทางเข้าถนนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะคะ

รถบรรทุกพ่วงยี่สิบสองล้อพลิกคว่ำตะแคง

สีบรอนทะเบียนกไก่ททหนึ่งแปดหนึ่งนนทบุรี
พังยับทั้งคันแบบนี้โดยเฉพาะส่วนหน้าอย่างที่พี่เบิร์ตบอกไปนะครับ
เหตุการณ์นี้มีแต่เสียหายเสียหายและเสียหาย
จากรถบรรทุกพ่วงเสียหายแล้วเบ้นเสียหายแล้ว
ประตูขนาดใหญ่ก็ถูกชนพังเสียหายด้วย
หินคลุกเนี่ยนะคุณเทกระจาดเลยค่ะเกลือนถนนเลยค่ะ
ส่วนรถบรรทุกพ่วงจอดขวางถนนนะคะ
สภาพคือล้อยางฝั่งซ้ายแตกกระจุยค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องช่วยการประถมพยาบาลคนเจ็บก่อนนะคะ
คุณทวีศักดิ์ธาตุจันทร์อายุยี่สิบแปดปีเป็นคนขับรถบรรทุกพ่วง
บาดเจ็บหมดสติขาซ้ายหัก
ส่วนภรรยาที่นั่งมาด้วยกันเนี่ยบาดเจ็บเล็กน้อย
ส่วนคนขับรถเบนท์คุณฟังนะไฮไลท์อยู่ตรงนี้

คนขับรถเบนท์ชื่อว่าคุณโชค

คุณโชคพิทักษ์ศรีฮิรันรัฐอายุสี่สิบสี่ปี
เป็นเสียเจ้าของโชว์รูมรถยนต์ในอำเภอโชคชัย

มาพร้อมกับภรรยาได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะแตกค่ะ
แล้วเสร็จกระจกบาดตามร่างกายเล็กน้อย
รอดชีวิตมาได้แบบบุดหวิด

หรืออะไรตอนแรกหลายคนตั้งคำถาม

เพราะคนขับรถเบนท์รอดตาย

สุดท้ายต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้เคียงนะคะ
โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรานารี
จากการสอบสวนทราบว่ารถบรรทุกพ่วงยี่สิบสองล้อเนี่ย

วิ่งมาตามถนนสายสามศูนย์สี่ค่ะ

สาเหตุอยู่ตรงนี้ประเด็นอยู่ตรงนี้
รถบรรทุกพ่วงตามรายงานข่าว

ยางระเบิดกระทันหัน
รถก็เลยเสียหลักเบรกไม่อยู่ค่ะ
เป็นไฟแดงมีรถจอดติดไฟแดงอยู่นับสิบคัน
สิบคันที่จอดติดไฟแดงเนี่ยรอด
เพราะคนขับรถบรรทุกเนี่ยพยายามหักหลบออกซ้ายไปชนซุ้มประตูแล้วข้ามเลน
มาอีกฝั่งหนึ่งรถพลิกคว่ำไปทับรถเบ้นคันนี้

ไม่รอดนะคะเพราะรถเบนท์จอดติดไฟแดงอีกฝั่งถนน
ตำรวจสภโพกลางก็บอกว่าเดี๋ยวจะรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
แล้วต้องมีการเจรจาชดใช้ค่าเสียหายกันด้วยค่ะ
ที่แยกนี้นะครับคนโคราชเขาเล่าให้ผมฟังว่ามีอุบัติเหตุบ่อยมาก
ยังไงก็ต้องระวังไม่แบบขับรถฝ่าไฟแดงก็จะเป็นแบบกรณีนี้